เหตุการณ์ไฟไหม้ที่เกิดขึ้นที่ชุมชนซอยตากศิลป์ ยี่สิบสาม
สร้างความเสียหายถึงกว่า แปดสิบ หลังคาเรือนนะคะ
ชาวบ้านกว่าสองร้อยคนตอนนี้ไม่มีที่อยู่อาศัย
ก็เลยต้องไปอาศัยอยู่ที่วัดแทน
ขณะที่ชาวบ้านบางส่วนบอกว่าท้อแท้กับชีวิต
เพราะว่าถูกไฟไหม้บ้านซ้ำรอยตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด นะคะ
ติดตามประเด็นนี้จากรายงานกันเลยค่ะ เห็นสภาพบ้านแล้วว่ามันมันรับไม่ได้นะคะ มันรับไม่ได้เลยค่ะ แล้วหนูก็ พูดตรงๆแล้วเราก็ไม่รู้ว่าจะทำยังไงขึ้น เราไม่ใช่ว่าคนรวย นะ เราก็หาเช้ากินค่ำแค่
เพราะว่าลูกหลานยังเรียนหนังสืออยู่แต่เรา ยังไม่หาทางหาทางไม่ได้ที่เราจะลง ไปเริ่มต้นที่จุดไหน
นางสมใจแซ่อึ้งวัยห้าสิบเอ็ดปี

เมื่อบ้านของเธอถูกไฟไหม้เสียหายทั้งหลัง

ที่เธอเองเคยอาศัยอยู่ในโซนที่ถูกไฟไหม้
ก่อนใช้เวลาสร้างตัวอยู่สองปี

ลงทุนซื้อเครื่องซักผ้าหยอดเหรียญมาตั้งหน้าบ้าน
ซื้ออุปกรณ์ทำมาหากินเริ่มต้นชีวิตใหม่

เพลิงไฟลุกลามไหม้บ้านของเธอซ้ำรอย
เหลือเพียงเศษซากให้ดูต่างหน้า
ถึงแม้ครอบครัวของเธอจะไม่มีใครได้รับบาดเจ็บ
แต่ไฟก็พากอนาคตทั้งชีวิตของเธอไป
ด้านเจ้าหน้าที่เชื่อว่าต้นเพลิงมาจากบ้านของนางสาววาสนาอุดพิระ

โดยเป็นการสันนิษฐานจากตำแหน่งบ้านและทิศทางลม

เชื่อว่าเริ่มจากบ้านของเธอซึ่งอยู่ในหลังที่แปดในซอยสอง
ก่อนที่จะไหม้ลุกลามกระจายเป็นวงกว้างไปยังซอย๑และซอย๓

ขณะที่นางสาววาสนาเองก็ได้รับบาดเจ็บ
ถูกไฟคลอกที่หน้าผากจมูกและแขนทั้งสองข้าง
หลังพยายามขึ้นไปดับไฟบนชั้นสองแต่ก็ไม่เป็นผล
เธอเล่าทั้งน้ำตาว่าโชคดีที่เธอรอดมาได้
รวมถึงลูกสาวและหลานของเธอก็ปลอดภัยออกมาเช่นเดียวกัน
เราไม่อยากให้มันมีไฟไหม้คือเราคิดว่าเราน่าจะดับได้ไหมไฟมันไหม้
แต่เราไม่รู้มันไหม้มาจากที่อื่นแล้วมันจะแรง
แต่ถ้าไหม้จากบ้านเรานิดหน่อยปกติมันไม่เคยมีไง
ก็คือหลานปลอดภัยลูกปลอดภัย
แต่เราก็ไม่ได้บอกว่าเราอยากให้คนอื่นบ้านอื่นเขาไฟไหม้แล้วเราจะรู้ไหมมันไหม้จากบ้านเรา

ด้านในจังจี้แซ่เตียววัย แปดสิบสอง ปี
พาลูกชายมาลื้อเศษซากบ้านที่ถูกไฟไหม้
เพื่อหาเงินที่เขาเก็บสะสมไว้ถึงเจ็ดแสนบาท
โดยเงินก้อนนี้ตั้งใจจะเก็บไว้เป็นเงินมรดกให้กับลูก
แต่กลับพบเพียงเศษเท่ากระดาษที่ถูกไฟไหม้เสียหาย
แม้ไฟจะดับลงแล้วแต่เจ้าหน้าที่ยังคงเฝ้าระวัง
หลังตรวจสอบพบยังมีกลุ่มควันไฟบางจุด
ขณะที่วัดสันติธรรมารามซึ่งเปิดเป็นศูนย์อพยพชั่วคราว
ยินดีให้การช่วยเหลือที่พักพิงแก่ชาวบ้านที่ได้รับความเดือดร้อน
กว่าทุกคนจะมีที่พักอาศัยใหม่
สุชาดาสิริคงไทยรัฐทีวีรายงาน